อัปเดตอาการป่วยของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณกันค่ะ

ดีใจจริงค่ะคุณอานั้นฟื้นแล้ว
สามารถมาลุกขึ้นนะคะคุยกับคุณหมอได้แล้วค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวดีเลยจริงนะคะสำหรับวันนี้
คือเมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณสิริโชคสอนสุพรรณ
ลูกชายของคุณอานะคะคุณสิริโชคเนี่ยแจ้งข่าวดีกับเราค่ะ
เพราะว่าเพิ่งได้ทราบข่าวจากคุณหมอมาแบบสดร้อนเลย
บอกว่าอาการของคุณพ่อนั้นดีขึ้นแล้วค่ะ
โอ้ดีใจกับแกจริง สุดยอดจริงนะ
สามารถลืมตาได้กับมือแล้วก็กระพริบตา

คุณสิริโชคบอกเลยค่ะว่านี่เป็นข่าวดีที่สุดค่ะ
ที่ครอบครัวรอคอยมาหลายวันเลย
ไปฟังเสียงคุณสิริโชคกันหน่อยค่ะ
สิ่งที่ครอบครัวรอเลยครับลืมตาได้แล้ว
ก็ทำตามที่หมอสั่ง คือกำมือกะพริบตาได้ครับ
แล้วพรุ่งนี้จะถอดเครื่องช่วยหายใจออก
ให้คนไข้หายใจได้ด้วยตัวเองครับ
แม่ก็พี่น้องเดินสายทำบุญให้พ่อบนบานศาลกล่าว โอ้ สุดยอดเลยค่ะดีจริง

ก็จะทำนะคะนอกจากจะเดินสายทำบุญกันหลายที่แล้ว
จังหวัดนครปฐมไปร่วมงานบุญ
ศิลปินตลกชื่อดังค่ะพี่กิฟต์คู่
คุณหรือว่าตอนนี้ต้องเรียกว่าพักกีฟแล้วนะคะ

อุทิศบุญให้กับคุณพ่อสอนเพชรนะคะ
อาการป่วยนั้นดีเร็วขึ้นนะคะ

อันนี้คนรอบข้างก็เป็นสิ่งดีที่สามารถทำได้เนาะ

สิริโชคลูกชายจะทำบุญใหญ่ด้วยนะคะ
ดีมากเลย ติดตามกับบันเทิงไทยรัฐได้นะคะ